กลับมาในช่วงนี้คึกคักกันหน่อยเพราะว่าจะไปเที่ยวแต่น้องใบตองอะไรครับ เนี่ย อะไร ทำอะไร วาดรูป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ข่าวแรกจะเป็นเรื่องราวของศิลปะถูกไหม ฮะ วาด รูป มันเป็นศิลปะ ถูกต้องแล้วนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆกันดีกว่านะคะเริ่มกันที่เรื่องนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ผ่านผลงานศิลปะครับ
ในเมืองกันตังจังหวัดตรังกันค่ะ นี่รักกันตังน่ารักไหม
เป็นการพลิกแพลงจากคำว่ารักกันจังเป็นรักกันตัง
ถูกต้องแล้วนะคะนายกิติแสงมณีค่ะ
อาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ผู้ที่นำนักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันทำกิจกรรมสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกันตัง

เมืองกันตังเราจะมีแลนด์มาร์คใหม่แล้วนะคะในจังหวัดตรังนี่

ถูกต้องค่ะผ่านงานศิลปะนะคะบริเวณตรอกเล็กที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตรอกสีเวียง
ซึ่งเชื่อมถนนหลักหน้าท่าน้ำกับซอยข้างโรงพักกันตังนะคะ
ที่มีความยาวประมาณสี่สิบเมตรนั่นเอง
คือมันดูเก่าแต่พอมาลงสีลงไปมันดูแบบสดใสนะ

ถนนที่มีทั้งความเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสังคม
ผูกพันกับผู้คนที่นี่มาอย่างยาวนานนับร้อยปีเลย
เขาว่าอย่างนี้นะคะด้านนายรามรินเกื้อกูลค่ะ
ครูวิชาศิลปะโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษานะคะ
หนึ่งในพลังคนรุ่นใหม่ที่นำนักเรียนมาช่วยสร้างสรรค์โครงการรักกันตังเขากล่าวว่าต้นทุนของการทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยมีประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ
ร่วมกับแรงสนับสนุนจากชาวบ้านเองทั้งในรูปแบบของเงินอาหาร
รวมไปถึงสิ่งของค่ะเพื่อนำไปจัดซื้อสีอุปกรณ์แล้วก็เสบียงนะคะ
สร้างสรรค์งานศิลปะจนประสบผลสำเร็จแล้วก็กลายเป็นจุดถ่ายรูป
หรือว่าจุดเซลฟี่แห่งใหม่ของเมืองกันตังเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งก็หวังว่าหลังจากนี้นะคะที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับเมืองกันตัง
กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำไปสู่การทำกิจกรรมอื่นด้วย
โดยที่ชาวบ้านมีส่วนร่วมต่อไปนั่นเองค่ะ
ให้หลายๆคนที่ไปเที่ยวตรังเนี่ยมาถ่ายรูปกันพูดถึงตรัง
จากเราจะคิดถึงหมูย่างเมืองตรังเค้กเมืองตรังแล้วเราก็จะมี

ชอบหมูหมูย่างเมืองตรังมาก
พูดไม่เคลียร์ พูดไม่เคลียร์ไง
ก็คุณพูดเรื่องของการเซลฟี่ถ่ายรูป

ใช่นั่นไง เข้าเรื่อง เอาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของกังหันลมเนี่ยหลายๆคนอาจ
ลมที่เยอะที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยครับ

พาไปสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าตรู่
สดชื่นลมพัดเย็นสบายท่ามกลางทุ่งกังหันลม
เหมือนกับอยู่เนเธอร์แลนด์ ดินแดนที่มีกังหันลมเป็นสัญลักษณ์
แต่ที่นี่ประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ
ยายอยู่บ้านซับพลูหมู่หกตำบลห้วยบง
อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชศรีมา
อากาศดี ลมพัดดี
ก็ว่าก็เชิญชวนมาเที่ยวทุ่งกังหันลมเด้อ
ที่นี่ทุ่งกังหันลมสวยงามมาก
แหม สาวๆห้วยบง ยิ้มแย้มแจ่มใส

แบบนี้เรียกว่าสวยแบบธรรมชาติ

ผู้สูงอายุที่นี่นอกจากจะมีสุขภาพแข็งแรง

มันไปให้ความรู้สอนกายบริหารเป็นประจำ

และสร้างสุขภาพจิตด้วยการหัวเราะบำบัด
นอกจากการส่งเสริมด้านสุขภาพของหน่วยงานรัฐ
ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่นี่ก็สำคัญเช่นกันครับ
ทำให้มีสุขภาพดีเพราะอากาศดีด้วย

เพราะว่ามีกังหันลมที่มากที่สุดในประเทศไทย

และต่อไปในอนาคตนะครับเชื่อเลยว่า

แล้วก็มีลมพัดตลอดทั้งปีด้วย
พื้นที่เกือบหมื่นไร่ในตะบนห้วยบง
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
มองไปทางไหนก็เห็นแต่กังหันลม
ผลิตกระแสไฟฟ้าของบริษัทเอกชน

ปัจจุบันมีกว่า หนึ่งร้อย ต้นแล้วนะครับ
และในอีกไม่กี่ปีก็จะเพิ่มเป็นเกือบ สองร้อย ต้นเลยทีเดียว

เพราะสภาพอากาศดีอย่างที่บอก
ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยครับ
ที่นี่ก็อากาศจะเย็นในช่วงอากาศหนาว
ก็คล้ายๆทางเขาค้อนะครับ
ถือว่าเป็นภูมิประเทศที่มีต้นไม้เยอะ
เป็นเทือกเขาพูดง่ายๆอากาศก็จะเย็น
หน้าฝนก็จะเย็นแทบทั้งปี
จะมีหน้าร้อนช่วงสักแค่เดือนสองเดือนที่อากาศจะร้อนจัด
เพราะว่ามันเป็นเทือกเขาที่เป็นสลับสลับซับซ้อนของของช่องเขา
มันทำให้ลมขึ้นมาด้านนี้ด้านเดียว
คนในพื้นที่ยืนยันอากาศดีแรงลมเยอะ
จึงเป็นที่มาของทุ่งกังหันลม
ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าและมีการสำรวจแล้วว่า
ไม่มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่อีกด้วย
คณะวิทยาศาสตร์จากมหาลัยจุฬา เป็นการมาวิจัยกับชาวบ้าน
ในการที่ว่ามีมลพิษไหมมีอะไรไหม
พอมาตอนหลังทางรัฐบาลเขาก็มีหนังสือเหมือนประกาศ
ว่าพลังงานลมคือพลังงานสะอาด
เข้ามาในพื้นที่ตะบนห้วยบงแล้วก็ซึมซับบรรยากาศดีจริงๆเลยครับ
สามารถไปได้หลายเส้นทางยิ่งพอเข้าไปถึงพื้นที่จริง
จะเห็นว่าชาวบ้านยังปลูกข้าวโพดปลูกมันสัมปะหลัง
ทำการเกษตรได้เหมือนเดิมพื้นที่สีเขียวชอุ่ม
กังหันลมจำนวนมากถือว่าสวยงามแปลกตาทีเดียวครับ
นี่แหละครับอาณาจักรทุ่งกังหันลมห้วยบง
เหมาะแก่การนั่งรถเล่น รับลมเย็นสบาย ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ

นี่แหละเขาเรียกว่าที่มาของพลังงานสะอาด
ก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะสวยงามมากเราเห็นแบบนี้เราก็สบายตาโล่งโปร่ง
เหมือนกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าค่ะในจังหวัดบุรีรำ
อันนี้เป็นเรื่องราวของวงดนตรีเด็ก
เขามีการใช้ดนตรีที่ประดิษฐ์เครื่องดนตรีค่ะที่ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้
แล้วก็มาผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากล
ครับ ที่สำคัญจุดเด่นของเขาก็คือเขาใช้ห้องซ้อมเนี่ยเป็นลานทุ่งนากว้างมี สายลมแสงแดดแบบนี้ ไม่ ต้องเออแล้วก็ได้แบบเรื่องของบรรยากาศไปด้วยผ่อนคลายไปด้วยนั่นเองค่ะโอ้โฮไม่ต้องไป เช่าให้เสีย เวลาให้เสีย ตังค์ อืม

ร้องเลยบอกอย่างนี้
เขาบอกว่าดังมากดังกระหึ่มโลกโซเชียลแล้วนะคะสำหรับวงดนตรีของเด็ก
จากโรงเรียนโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เขามีการใช้ลานทุ่งนาเปิดฟลอร์ตั้งวงบันเลงเพลงท่ามกลางธรรมชาติ
เสียงดังไพรเลาะลั่นทุ่งไปเลยทีเดียวนะคะด้วยลีลาการเล่นที่เมื่อสักครู่ได้ชมกัน
ไม่ธรรมดาจริงเด็กเยาวชนสมัยนี้นะคะ
ส่วนเครื่องดนตรีอย่างที่เห็นค่ะก็ไม่ได้หรูหราราคาแพงมาจากไหนเลยนะคะ
เป็นวัสดุเหลือใช้นำมาประยุกต์ดัดแปลงให้เป็นโปรงลางพินแคนกลอง
แล้วก็มีเสียงไพร้อมากเลยทีเดียว
ผสมผสานกับเครื่องดนตรีสมัยใหม่
อย่างไวโอลินแล้วก็กีต้าเข้ากันอย่างลงตัวมาก

มาเล่นกับเครื่องดนตรีที่แบบเป็นโปรงลางเป็นพื้นบ้าน
เพราะมากจริงฟังแล้วเพลินสบายมากเลยนะคะ

เกิดจากแรงบันดาลใจของนายพิชัย
อุ้ยเง่าอายุ สี่สิบ ปีหรือว่าครูลี่
ของเด็กชาวนาบ้านถาวร
ที่เปิดกระท่อมท้ายหมู่บ้านเป็นโรงเรียนสอนดนตรีนะคะ
จากแนวคิดที่เห็นสังคมปัจจุบันเปลี่ยนแปลงมาอย่างรวดเร็ว
รู้สึกว่าเป็นห่วงแล้วก็กลัวเด็กเยาวชน
จะลืมวิถีชีวิตรากเง่าแล้วก็ความงดงามของชนบท
จึงนำความรู้และประสบการณ์ที่เคยผ่านการเล่นดนตรี

มาถ่ายทอดให้กับเด็กที่สนใจค่ะภายในสวนของตัวเอง
โดยไม่เก็บค่าเล่าเรียนแต่อย่างใดเลยนะคะ
โอ้โหมันดีก็ตรงนี้แหละเป็นการให้ความรู้กับเด็ก

กิจกรรมในยามว่างให้เป็นประโยชน์มาเล่นดนตรีแบบนี้แหละ
และในทุกเย็นนะคะจะใช้ทุ่งนาป่าเขาลำเนาภัยลำทานนี่แหละ

เพื่อให้นักดนตรีตัวน้อยได้ซึมซับกับบรรยากาศธรรมชาติ
ซึ่งจะทำให้เด็กรู้สึกสนุกสนานสนุกสนาน
แล้วก็มีความสุขเมื่อได้เล่นดนตรีทุกครั้งค่ะ
เล่นทุกอย่าง ก็บางอย่างก็เล่นกลองครับ อย่างบางอย่างก็เล่นโปงลางกับพิณ มักบ่ มักหยังหลายที่สุด ก็มักอยู่ครับ มักโปงลางกับพิณครับ ก็เพราะว่ามันเสียงมันมันม่วนครับ ระแวงดีครับ

นอกจากนี้นะคะเด็กจะได้เรียนรู้การเล่นดนตรี
นอกจากเด็กจะได้เรียนรู้การเล่นดนตรีแล้วนะคะคุณผู้ชม
ครูลี่เขายังปลูกฝังวิถีชีวิตดั้งเดิม

เมื่อเติบโตขึ้นค่ะเด็กจะได้ไม่หลงลืม
แล้วก็ไปกับสิ่งยั่วยุในสังคมสมัยใหม่นั่นเองนะคะ
หลายครั้งค่ะที่ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกตามสถานที่ต่าง
เพื่อที่ต้องการจะนำเงินมาเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย
ซ่อมแซมกระท่อมที่ให้นักเรียนใช้เรียน
แล้วก็เป็นค่าน้ำค่าขนมเลี้ยงเด็กนั่นเอง
เพราะว่าไม่มีการใช้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ถ้าเกิดเด็กสนใจที่จะไปเรียนดนตรีกับครูลี่
เรียนฟรีค่ะแล้วก็ได้แบบได้ความสบายใจ
ฉันคิดว่าดนตรีมันเป็นสิ่งบำบัดความคิด
แล้วก็อารมณ์แล้วก็จินตนาการของเด็กด้วยนะ
เมื่อสักครู่ช่วงท้ายที่เห็นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นดนตรีกันอย่างเดียว

เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกฝังให้เด็ก

อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ

ทำไมจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายค่าต่อไฟด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดามีเรื่องแปลกเกี่ยวกับเรื่องของบินค่าไฟฟ้า
เพราะว่าล่าสุดไอ้บินพวกนี้เนี่ยนะเขามาทำเป็นการ์ดแต่งงาน
นี่ไงมีรูปตัวการ์ตูนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตกตกตกใจหมดเลยใครได้รับเนี่ย
นึกว่าเป็นใบแจ้งหนี้ไม่ใช่นะครับเป็นการ์ดแต่งงาน
รูปแบบคล้ายบินแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าประจำเดือนครับ
เขามีข้อความเชิญชวนแขกมาร่วมงานแต่งงานในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
เป็นงานแต่งระหว่างนางสาวพการรัฐขุนกำแหงและนายธินกรพรมแก้วนะครับ
รวมทั้งระบุชื่อคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
และส่วนท้ายการ์ดแต่งงานก็มีข้อความแจ้งผู้ที่มาร่วมงานว่า
เพื่อความสะดวกรวดเร็วอย่าไปช้ามิฉะนั้นอาจไม่ได้โต๊ะนั่ง
เขาบอกว่าหมายเหตุไว้ด้วยนะว่าเป็นการชำระรักบริเวณหน้างาน
รวมไปถึงกำหนดการต่างแหม่น่ารักจริง

โดยทางด้านนางสาวปการัฐว่าที่เจ้าสาวทำงานในตำแหน่งลูกจ้างประจำพนักงาน
สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอทุ่งสงศ์

ขออภัยครับนครศรีธรรมราชไปถึงนู่นเลย
เธอเขาก็เล่าว่าแนวคิดในการออกแบบการ์ดแต่งงานบินแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเนี่ยนะ
เกิดจากที่ตัวเองและครอบครัวเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาตลอด
รวมทั้งนายธินกรว่าที่เจ้าบ่าวก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนั่นเอง
ไปลองฟังเสียงดู ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่เขาเห็น สิ่งแปลกๆเพราะว่าเป็นการ์ดที่ว่าไม่ ค่อยมีใครทำกันนะคะ คือจะเอาตัวแบบของบิ๊กคับไว้มาทำเป็นการ์ด เพื่อสื่อ
คุณผู้ชมครับการ์ดแต่งงานแบบบินแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
เขาได้สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วเลยครับเพราะว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อน

พนุษย์นาคเพชรผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุ่งสงเนี่ยนะ

แปลกใจสิครับแปลกใจ กับการแต่งงานดังกล่าวเช่นเดียวกันอืม
พอเจอไปตอนแรกนึกว่าอ้าว ค่าไฟจ่ายไปแล้วเอามาทำไมอีก
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็ตกออกตกใจ
คิดว่าเอ๊ะดิฉันจ่ายค่าไฟไปแล้วทำไมมาอีก
แต่ดิฉันว่านะคะค่าไฟยังพอไหว
ถ้าเป็นใบแจ้งหนี้ค่าบัตรเครดิตเนี่ย
ฉันไม่รับประกันเลยนะคะว่าทุกคนจะตกใจหรือว่าจะช็อกก่อน

คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
ช่วงหน้าตลอดข่าวยังมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ